คุณผู้ชมครับเหตุระทึกแรกเนี่ยนะครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนเหนือของอังกฤษครับ
เหตุการณ์นี้อยู่ๆก็มีรถยนต์คันหนึ่งเนี่ยพุ่งเข้าไปชนในร้านขายของ
และโชคดีครับที่เด็กในร้านนั้นสามารถที่จะหลบได้ทัน

นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งด้านนอกร้านแล้วก็ในร้านค้าแห่งหนึ่งนะครับ
ทางตอนเหนือของอังกฤษ บันทึกภาพขณะที่รถยนต์คันหนึ่งเนี่ยพุ่งเข้าชนประตูร้านขายของอย่างจังครับ
เด็กชายอายุหกขวบที่กำลังยืนเลือกของอยู่ภายในร้านเนี่ย
ฉิวเฉียดครับคุณผู้ชมเกือบจะถูกรถชน
โดยร่างของเด็กเนี่ยกระเด็นไปด้วยแรงประทะนะครับแล้วก็ล้มลงนอนอยู่หน้ารถ
ผู้ปกครองของเด็กรีบวิ่งมาทุบรถด้วยความโมโหครับก่อนจะเข้าไปอุ้มตัวเด็กออกมา
โดยตำรวจอังกฤษแถลงภายหลังว่าเด็กคนดังกล่าวได้รับบาดเจ็บเป็นแผลถลอกและก็รอยฟกช้ำเล็กน้อย
เนี่ยนะครับ ชมภาพกันอีกครั้งแบบชัดๆ พุ่งเข้ามาครับ เด็ก พุ่งออกไปเลยนะฮะ
นางมาเรียนสมิธครับคนขับซึ่งเป็นผู้หญิงอายุ เจ็ดสิบเก้า ปี ถูกนำตัวขึ้นศาลนะครับ
และถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานขับรถโดยประมาท และไม่ยอมให้ความร่วมมือกับตำรวจในการใช้เครื่องเป่าเพื่อตรวจวัดแอลกอฮอล์ครับ
ตำรวจหวังว่าการนำคลิปภาพเหตุการณ์มาเผยแพร่ต่อสาธารณชนในครั้งนี้ เพื่อต้องการให้ผู้ใช้รถใช้ถนนนั้นเห็นอันตรายจากการใช้รถ ในขณะที่ขาดสติเหมือนกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ครับ
เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของเด็กชายหกขวบคนนี้ด้วยนะครับขอให้หายไวๆแล้วก็ปลอดภัยนะครับ